อีกหนึ่งเรื่องแปลก เดี๋ยวจะพาไปดูกับ ชาวบ้านเขาเชื่อว่ามันเป็นอาถรรพ์นะ ค่ะ
เมื่อพญาครุฑหายไปนานตั้งสิบเก้าปีครับ
ที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก หายไปตั้ง สิบเก้า ปีสุดท้ายตอนนี้กลับมาแล้ว กลับมาได้ยังไง อยู่ๆก็กลับมา นี่ เห็นไหม นี่ครับ ที่ผมเล่าให้ฟังนี่คือพญาครุฑนะครับที่หายไปอย่างไร้ร่องรอยเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ตั้งแต่สมัยที่ จริงเห รออยู่ๆก็กลับมาจริงๆเหรอ
การอำเภอแม่สอดหลังเก่าถูกรื้อออกไป องค์พญาครุฑ มีลักษณะแบบนี้คุณผู้ชม ค่ะ
กลางปีกกว้างขนาด สามสิบหก นิ้วสูง สามสิบ นิ้ว นี่คือความสวยงามที่เห็นอยู่ในตอนนี้ ค่ะ
แล้วก็ตามคติไทยโบราณเขาเชื่อว่าครุฑเนี่ยเป็นสัตว์ที่มีขนาดใหญ่นะน้องใบตอง
ใช่ค่ะ เป็นพญาแห่งนกครับที่เป็นภาษณะของพระนาราย
ก็มีอนุภาพและพละกำลังที่มหาศาลแข็งแรงสามารถบินได้โฉบเฉียวรวดเร็ว
แถมยังมีสติปัญญาที่เฉียบแหลมเฉลียวฉลาดแล้วก็มีนิสัยที่อ่อนน้อมถ่อมตน
และมีสัมมาคารวะน่าสันเสริญนั่นคือความสำคัญที่มาที่ไปที่เขาเล่ากันมา
นายชัยพฤกษ์ เชียนทานรักนายอำเภอแม่สอดจังหวัด ตาก อืม
ท่านเนี่ยตอนนี้เลยนะท่านนี้คนนี้คนนี้กำลังทำความสะอาด
เอาน้ำมันมะกอกครับมาขัดถูองค์พญาครุฑจนมีความสง่างามน่าเกรงขาม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะ ตอนนี้เนี่ยก็ยังงงแล้วก็สงสัยอยู่นะครับว่า
เอ๊ แล้วสรุปเนี่ย พญาครุฑที่บอกว่าหายไปนาน กว่าสิบเก้าปีเนี่ย
กลับมาได้ยังไง กลับมาได้อย่างไรอยู่ดีๆก็บินกลับมาหรือไร

เพราะฉะนั้นเนี่ยคนเดียวที่จะให้คำตอบเราได้
จะบ้าเหรอไปคุยกับคนนี้ครับน้องใบตอง
นายอำเภอที่ แม่สอดจังหวัดตากตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วนะครับสวัสดีครับ อ๋อ

เห็นบอกว่าพญาครุฑที่แกะสลักจากไม้เนี่ย
หายไปสิบเก้าปีเลยเหรอคะ
ครับสมัยนั้นก็มีการได้
งบประมาณในการก่อสร้างที่ว่าการอำเภอใหม่

ให้ผู้รับจ้างเขาลื้อออกไปครับ

คงไม่คนไม่มีใครสังเกตหรือดูแลครับ
พอหายไปสุดท้ายตอนนี้ได้กลับมา
พอบอกได้ไหมมีเบาะแสไหมครับว่าทำไมอยู่
ถึงได้กลับมาแบบนี้ใครเอามาให้อะไรยังไงเอ่ย
ก็มีประมาณวันที่สิบหกนะครับ
ครับ ผู้สูงอายุ แถวแถว พระธาตุผาแดง
ครับ เขาก็ฝาก ผู้หลักผู้ใหญ่ บนครูผู้สูงอายุเนี่ยครับมาฝากให้นักการภารโรง
เอามาฝากให้นักการพันโลง
ฝากนักการบรรลงเอาไปให้นายอำเภอนิดนึงให้นายอำเภอดูแลต่อไป อ๋อ

หลังจากที่หายไปสิบเก้าปี
ใช่ไหมคะแล้วชาวบ้านแถวนั้นเขามีความเชื่อยังไงเกี่ยวกับความศักดิ์สิทธิ์ของพญา
ครุฑบ้างคะ ทีแรกก็ยังไม่มีใครสนใจหรอกครับ
ทีแรกก็เป็นไม้ธรรมดาปกติแล้วก็ค่อยๆเช็ดทำความสะอาดไป ก็ อ่าฮะ
ออกมาลวดลายที่สวยงามก็เชื่อว่าเป็นสิ่งที่
ที่ทำให้คนอำเภอแม่สอดอยู่เย็นเป็นสุขขึ้น
แล้วก็ มันเป็นลูกคุดที่ทำให้เรามองแล้วน่าเกรงขามน่าเกรง ขามมาก อืม
นายอำเภอครับ ตั้งแต่ได้พญาครุฑกลับมาเนี่ย ค่ะ
พอจะมีเรื่องอะไรที่แบบว่าเหมือนเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาดนใจ
มีสิ่งที่ผิดแปลกจากแต่เดิมอะไรยังไงไหมเอ่ย
ก็ไม่มีครับก็ทุกอย่างเหมือนปกติดีครับก็อย่างเดียวที่ทำให้คือ
ชาวบ้านน่าจะมีความสุขมากขึ้น อ๋อ คือชาวบ้านมีความสุขมีขวัญและกำลังใจมากขึ้น
เป็นความเชื่อของชาวบ้านด้วยใช่ไหมคะแล้วท่านในอำเภออนาคตเนี่ยค่ะ
มีแผนยังไงต่อบ้างในการเก็บรักษาดูแลพญาครุฑคะ
แล้วก็จะหาตู้กระจกครับ
ค่ะ เก่าแก่มากนะคะ
ฝากให้ประชาชนที่อยากจะไปชมความสวยงามของพระยาครุฑหน่อย
อยากจะเชิญชวนให้ไปเที่ยวที่แม่สอดจังหวัดตากกันด้วยค่ะ
อ่าครับจังหวัดตากเราอำเภอแม่สอดเราเป็น
หนึ่งในห้าอำเภอชายแดนฝั่งตะวันตกนะครับ
ก็มีท่องเที่ยวหลายที่ครับทั้งวัดวาอารามนะครับ
แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวน้ำตกแม่กาสา นะครับ แล้วก็ตลอดจนถึงตลาดริมเมยเราก็ มีนักท่องเที่ยวมาอยู่เป็นประจำทุกวันครับ อืม ค่ะ ครับอะ อา
ถ้ามีโอกาสนะครับรายการตลอดข่าวของเราขออนุญาตไปหาในอำเภอถึงแม่สอดเลยนะครับ
ยินดีครับ ขอบพระคุณค่ะนายอำเภอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
ต้องขอขอบคุณคุณชัยพฤกษ์ด้วยนะครับ

ถูกต้องแล้วนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวความเชื่อความศักดิ์สิทธิ์นะ
ของชาวบ้านที่แม่สอดจังหวัดตาก
เขาใครอยากจะไปชมความสวยงามหรือว่าจะไปท่องเที่ยวที่จังหวัดตากก็
ยังคงมีสถานที่ท่องเที่ยวสวยให้ไปเที่ยวกันอีกเยอะ